คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หน่อยนะคะ
พาไปดูค่ะที่ชนบุรี

เป็นอดีตนักรบสมรภูมิสงครามเวียดนาม
เขามีการดัดแปลงค่ะรถมอเตอร์ไซค์รถซาเล้งคู่ใจเนี่ย

กล้องแพนมาขอดูซิ

ใช่ อันนี้เขาอะดัดแปลงเป็นบ้าน นี่เหรอ

แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ในรถนี้มาสามปีกว่าแล้วนะ

เท่านี้มีเท่า นี้คุณคิง แล้วดูสิคือขนาดกระทัดรัด นอนคนเดียว เออนี่แหละด้านท้ายเขาติดป้ายว่าอะไรว่าเท่าพเนจรเขียนข้อความเอา เอาเท่านี้เลย อ๋อเหรอเออเออใช่ก็จิ๋วแต่แจ๋ว
รับซ่อมต่อเติมบ้านสร้างบ้านงานเชื่อมไฟฟ้าปลาปลา

ให้เบอร์เอาไว้ด้วยคุณผู้ชมช่างฉีนะ

เผื่อใครจะโทรไป คุณน้ำแข็งทั้งหมดเนี่ยคือมันมาจากรถซาเล้งนะ
ถูกไหมซาเล้งมัน มีสามล้อถูกไหม ถูกต้อง ถูกต้องใช่
เริ่มจากมอเตอร์ไซค์เปล่าเลยแล้วเติมไปเรื่อย

เขาทำอะไรได้อยู่แล้วจะต่อเติมจะสร้างบ้านก็ได้
โอ้โหนี่แหละค่ะเขาจอดอยู่ตรงริมถนนชายหาดนาจอมเทียนนะ
ที่สัตหีบชนบุรีตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาเลย
แล้วเราไปคุยไปคุยกับช่างฉีนั่นแหละ
ว่าจริงผมเป็นคนฉะเชิงเซานะ
ทุกวันนี้มาเป็นช่างก่อสร้าง
ผมป่วยเส้นเลือดในสมองตีบแขนซ้ายผมใช้การไม่ได้
แต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการทำงานอะไรเลยนะ
เพราะว่าคือผมก็ยังสามารถรับจ้างได้
แล้วผมมีลูกสองคนคนนึงลูกเสียชีวิตไปแล้ว
อีกคนนึงเป็นช่างกรมอู่ทหารเรือ
ผมมารักสันโดชอบใช้ชีวิตพเนจร
เหมือนกับไอ้ป้ายที่ผมติดหลังรถว่าเท่าพเนจร
ผมก็เอารถซาเล้งคู่ใจผมนี่แหละดัดแปลงเป็นบ้าน

นี่ค่ะค่ำไหนนอนนั่นจริง
อยู่ในรถแบบนี้มาสามปีแล้วแล้วก็หารายได้ เลี้ยงชีพได้ด้วยนะคะ
ฟังช่างฉีค่ะ ตอนนี้คุณลุงใช้ชีวิตคนเดียวกับรถคันนี้
แล้วไปนอนที่ไหนครับ ก็จอดนอนเนี่ยครับ
เช้าผมก็ไปทำงาน ครับ ถ้าเสร็จงานนี่ก็จะขึ้นไปทางอีสาน ไปทั่ว

บางทีบางวันไม่ได้มาจอดนะฮะ ตอนนี้ยังอยู่นี่จอดอยู่นี่ตลอด
ครับก็คือสรุปว่าที่คนเห็นว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเศษเหล็กเนี่ย อยู่นี่ประมาณสองเดือน
จริงๆคือรถและเป็นบ้านของคุณลุงด้วย
โอเคพอเห็นข้างในตรงนี้เมื่อกี้พอจะเข้าใจแล้ว
เตอร์ไซค์เคลื่อนที่ได้แต่งเติมแล้วก็มีเปรย์อ่า
ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะนั่งหลับบนเบาะรถก็ไปนอนที่เปรย์ได้อันนี้ไงนี่ไง
แล้วแล้วนั่นรูปใครครับ ที่ฉากหลังแดงๆนั้นใช่ไหมคุณ
รูปเหมือนใส่ชุดทหารในเครื่องแบบนั้นนะครับ เหมือนเป็นทหารบกอะเออ
แล้วถามว่าเนี่ยช่างฉีนี่ใครอะช่างฉีบอกว่าก็ผมไง
ถ่ายไว้ตั้งแต่ปีสองเก้าคุณคิงเกิดยัง นี่แหละ ยังเลย
ตอนนั้นน่ะกองทัพบกเรียกตัวไปสู้รบในสงครามเวียดนาม
ยกทัพมาตีไทยบุกประชิดชายแดนที่อารันแล้ว แล้วก็จีนก็ยกทัพตีเวียดนาม
เขาก็เลยเรียกสงครามจีนสั่งสอนเวียดนามตอนนู้นไง อื
ซึ่งตอนนั้นน่ะช่างฉีบอกว่าผมมียศสิบเอกนะ
ทำหน้าที่เก็บกู้ระเบิดผมเป็นนักรบนะเนี่ย
ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว
แต่รู้ไหมว่าผมภูมิใจมากเอารูปผมสมัยโน้นเนี่ย
มาติดเอาไว้ที่ในรถบ้านของช่างฉีเลยนะคะ อืม ดีจัง
คือมีความตั้งใจแล้วก็ขยันนะฮะ ใช่
แม้ว่าอาจจะไม่ได้แข็งแรงเต็มร้อยแต่ว่า
คือก็ยังคงทำมาหากินแบบสุจริตอันนี้น่าชื่นชม
พร้อมรับงานนะเพราะฉะนั้นให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้
คุณผู้ชมจะโทรหาช่างฉีเผื่อจะซ่อมจะต่อเติมบ้าน
ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า สี่ ห้า นะคะ เบอร์ของช่างฉีนะ

คุณก็เหมือนกันนะคุณก็จะต่อเป็นรถบ้าน
คุณก็ไปต่อได้ นะคะ ค่ะ โอ้โหโอเคได้เดี๋ยว อุดหนุนครับ